มาดูเรื่องที่มันน่าจะเช้าในแวดวงตำรวจหน่อยค่ะ
เมื่อดาบตำรวจนายหนึ่งไปลักลอบขนฝิ่นดิบ
แล้วทำมาตั้งสามรอบมันก็เลยจะกลายเป็นแทนที่ตำรวจจะไปจับผู้ร้าย
ตำรวจเลยต้องจับกันเอง เนี่ยงานนี้นะคะ เออครับ
ลองไปดูดิของกลางเพียบเลยนะคะอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเข้าจับกลุ่มตัวดาบตำรวจคมภูสิทธิ์ค่ะ
ธนดาพิจารณ์อายุห้าสิบปีค่ะเป็นดาบตำรวจอยู่ที่สถานี
ตำรวจภูธรชัยปราการที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วยังจับภรรยาได้ด้วย
ก็คือนางกรการนะคะมีของกลางเป็นฝิ่นดิบเนี่ยห้าสิบก้อน
ก้อนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัม น้ำหนักรวมกันเนี่ยแปดสิบ กิโลนะคะ ซุกซ่อนอยู่ที่ท้ายรถเก๋ง
และยังไปเจออาวุธปืนสองกระบอกแล้วก็มีเครื่องกระสุน
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าได้สืบรู้มานะคะว่าจะมีการแอบลักลอบลำเลียงยาเสพติด
และจะอาศัยความเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะในการฝ่าด่าน
ก็เลยไปจับได้ที่บริเวณด่านตรวจตำบลแม่นาที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และคุณผู้ชมก็ไปจับดาบตำรวจนายนี้ได้สุดท้ายวันนี้ตอนนี้มีความคืบหน้าล่าสุด
เพราะผู้การเชียงใหม่ค่ะสั่งเด้งแล้วนะคะ
ให้ดาบตำรวจคมภูสิทธิ์รายนี้ออกจากราชการทันที
โดยทางด้านของดาบตำรวจเนี่ยก็ให้การรับสารภาพว่ามีการลักลอบขนฝิ่นจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มาจริง
จะเอาไปวางไว้ตามจุดต่างก่อนที่จะมีเครือข่ายมารับต่ออีกทีค่ะ
ทำเป็นครั้งที่สามแล้วค่าจ้างแต่ละครั้งเนี่ยจะได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
และยังมีการไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าดาบตำรวจรายนี้เคยก่อเหตุกับเครือข่ายที่เป็นชนเผ่าด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีเพื่อนตำรวจคนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องแต่อย่างใดค่ะ
ตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่สองฝิ่นดิบ
แต่ถ้าไปตรวจพบเพิ่มว่ามีการกระทำผิดอื่นๆน่าจะโดนคดีเพิ่มด้วยตอน